แต้วนัทพรฮะแต้วนัทพร ในที่สุดคือตอนนี้ต้องบอก ไม่รอด
จริงว่าใครที่ยังไม่ติดอย่างคุณสองคนเนี่ยนะน่านับถื
มากเหมือนกับประชาชนคนอื่น ยังคุณยังได้ไปต่อ ยังรอดอยู่
ดูแลตัวเองดีมากคุณแต้วที่ว่าไม่ติดไม่ติดรอดมาเป็นเจ้า
ของโรงพยาบาลอยู่นะครับโดยก่อนหน้านี้นะครับแต้วได้รับแจ้งบอก
ว่าเธอเนี่ยเป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อหลังจาก
นี้คุณแต้วเนี่ยก็แจ้งให้คนที่เคยร่วมงานคนใกล้ชิดที่
มีความเสี่ยงสูงนะครับทราบไปแล้วล่ะนะครับว่าเธอติดแล้ว
ก็ขอเลื่อนงานทุกอย่างออกไปก่อนจนกว่าจะรักษาอาการให้หาย
เป็นปกติก่อนหน้านี้แต้วเคยได้รับฉายาอย่างที่ผมนำเรียนไปครับ
ฮะคุณแต้วเคยกักตัวมาแล้วหกครั้งอะ โอ้โห ตอนแรกบอกว่าโอ้โหแข็งแรงเจ้าแม่นา
แล้วตอนหกครั้งของเธอน่ะมันไม่ใช่หกครั้งสิบวันแบบสมัยนี้
นะ สิบสี่ ใช่ไหม เออนะฮะเอาส่วนอีกท่านหนึ่งครับแซคชุมแพก็เป็นอีกคนบันเทิงที่ออกมาประ ใช่ สิบสี่ วัน
แล้วก็จะทราบผลในวันนี้เดี๋ยวแซคจะแจ้งอีกทีครับ

เราก็หวังว่าคนที่ยังรอดจะรอดต่อไป
ใช่นะคะดูแลตัวเองกันด้วยด้วยความเป็นห่วงนะคะ